ทางด้านของตำรวจเนี่ยก็สามารถจับตัว
สามีคือคนที่ก่อเหตุเอาน้ำกรดมาราดนางสาวช่อลัดดาได้แล้วนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอภิรัตพุ่มกุมาร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานท่าข้ามบอกเลยค่ะว่า

พนักงานสอบสวนก็ขออำนาจสารอนุมัติหมายจับนายคำตันทันที
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ก็จับตัวนายคำตันได้แล้วในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็ได้นำตัวมาสอบสวนที่สอนอท่าข้ามตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ

นายคำตันที่สวมเสื้อสีฟ้า
นุ่งกางเกงขาสามส่วนลายสก๊อตสีเทาเนี่ย
ดูจากสภาพคุณผู้ชมค่อนข้างอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด
แล้วก็พยายามยกมือบังใบหน้าตัวเอง
แล้วก็หลบกล้องของสื่อมวลชนที่ไปติดตามถ่ายภาพตลอดเวลา
โดยชุดจับกลุ่มพอพาตัวนายคำตันมาถึง
ก็รีบคุมตัวเข้าห้องขังทันทีค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้พลตำรวจโทษสุทธิพงศ์วงปิ่น
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็จะเดินทางมาสอบสวนผู้ต้องหาด้วยตัวเอง
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
โดยเวลาประมาณสักสิบโมงที่ผ่านมาค่ะ
นายอัจฉริยะอย่างที่เรารายงานไปนะคะ
ว่าก็ได้ไปที่กระทรวงสาธารณสุข
ไปร้องขอความเป็นธรรมต่อรัฐมนตรีแล้วก็ประหลัดกระทรวง
ซึ่งก็มีรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

ด้านนางทองอาจรองระวัล

ดีใจที่ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว

ทางที่ดีขอให้เป็นต่างคนต่างอยู่

และจากนี้ก็ปล่อยให้ได้รับกรรมที่เกาะขึ้นมา
และให้กระบวนการทางกฎหมายเป็นผู้ลงโทษ
ขณะเดียวกันบ่ายวันนี้ก็เตรียมที่จะไปรับศพลูกสาว
เพื่อนำไปทำพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด